เป็นวันที่สองแล้วค่ะที่กรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางเท้าที่ท่ามหาราชและท่าพระจันทร์
เพื่อให้รอบเกาะรัตนโกศิลป์มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะ
สถานการณ์ล่าสุดไม่มีผู้ค้ารายใดวางจำหน่ายสินค้าบนทางเท้าแล้วค่ะ
บริเวณท่าพระจันทร์เขตพระนครวันนี้ไม่มีแผงค้าพระเครื่องที่ตั้งบนทางเท้าแล้ว
ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเดินบนทางเท้าได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องลงไปเดินริมถนนนะคะ
ขณะเดียวกันการจราจรก็เคลื่อนตัวได้ดีขึ้นไม่ติดและแออัด
หลังกรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณดังกล่าว
เพื่อให้รอบเกาะรัตนโกศิลป์มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงาม
โดยยึดนโยบายจัดระเบียบทางเท้าตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ก่อนหน้านี้ปัญหาบริเวณถนนมหาราชตั้งแต่ท่าช้างถึงท่าพระจันทร์ทั้งสองฝั่งนั้น
มีทางเท้าแคบและมีผู้ค้าทั้งหมด สามร้อยสามสิบสี่ ราย
มีการตั้งวางกีดขวางทางสัญจรของประชาชน
ส่งผลให้ประชาชนต้องลงมาเดินบนผิวการจราจร

อีกทั้งยังเป็นการแก้ไขปัญหาด้านการจราจร
โดยสำนักงานเขตพระนครได้ดำเนินการจัดระเบียบพื้นที่

ห้ามตั้งวางสินค้าจำหน่ายในบริเวณถนนมหาราชเด็ดขาด

เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปค่ะ
โดยได้ประสานพื้นที่บริเวณตลาดพระรามสอง

เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ค้า
ขณะที่วันนี้มีเจ้าหน้าที่เทศกิจกว่า ยี่สิบ นาย

ประจำที่กองอำนวยการร่วมจัดระเบียบ

ไม่มีผู้ค้ารายใดฝ่าฝืนระเบียบแม้แต่รายเดียวค่ะ